ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก่อน

รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ

ติดตามความขึ้นไหวจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ

รายงานมาจากสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทัพนักเตะทีมชาติไทยนั้น
ผ่อนคลายการฝึกซ้อมหลังจากที่ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักนะครับ
ด้วยการมาเดินศูนย์สรรพสินค้ายัสมอลครับ
ซึ่งเป็นศูนย์สรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงอาบูดาบีครับ
ความเคลื่อนไหวทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังซ้อมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นเวลา ห้า วัน
ในวันนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
พานักฟุตบอลทีมชาติไทยผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า
ด้วยการมาช้อปปิ้งที่ศูนย์สรรพสินค้ายาสมอล
ซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงอาบูดาบี
ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงรถยนต์เฟอร์รารี่สุดหรูจากทั่วทุกมุมโลก
ขณะที่นักเตะก็ได้เดินช้อปปิ้งสินค้าที่ตัวเองชื่นชอบ
โค้ชทีมชาติไทยเปิดเผยว่าขณะนี้นักเตะปรับตัวกับสภาพอากาศได้ดี
ขณะที่ สิบเอ็ด ตัวจริงยังคงต้องรอดูในช่วงโค้งสุดท้าย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าใน
คนเนี่ยนะเราต้องการอยากให้แข่งให้แข่งขันกันเพราะว่า วันนี้เราอาจจะลองว่าใครจะลงก่อนใครจะลงหลังแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจัดอีกทีหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันแฟนชาวไทยที่มาเดินห้างสรรพสินค้ายัสมอลล์

โดยเกมที่จะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรส

เกี่ยวกับกองเชียร์ก็คือ
เอาใจช่วยเต็มที่จะยังไงยิ่งได้ข่าว

แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า

เราก็เป็นห่วงว่าอากาศโอเคไหม
อาหารการกินเพราะจะไม่เหมือนบ้านเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็คือเอาใจช่วยเต็มที่ค่ะคือร้อยเปอร์เซ็นต์สู้ๆ บอกพี่เจขอกี่ลูก
ขอกี่ลูกคะ สอง สองลูกพอเหรอ เผื่อไป
สี่ห้าลูกไปเลยค่ะยิงให้พุนเลยค่ะ

เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย

เพื่อแข่งขันกับทีมชาติอิรักในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ก็ช่วยมาเป็นกำลังใจให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับในการเก็บชัยชนะให้ได้ครับ วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ